คุณผู้ชมครับอย่าทิ้งขยะลงในที่ไหนก็ตาม
โดยเฉพาะทะเลเพราะถ้าคุณผู้ชมได้เห็นภาพขยะ

คืออันนี้คือใต้น้ำ

โอ้โหถ้าใต้น้ำเป็นอย่างนี้
นี่ขยะทั้งนั้นเลยนะคุณนัทพงศ์ไม่อยากเชื่อเลยอะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเกิดขึ้นจริง
คลิปนี้ยาวประมาณสามสิบวินาทีบันทึกอะไรบ้าง
พลาสติกกระดาษโอ้โหลอยเต็มไปหมดเลยฮะ

ปลานับได้ครับขยะนับไม่ได้ครับ

ถ่ายไว้เมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ลงข้อความแสดงความเป็นห่วงระบบนิเวศทางทะเลของไทยนะครับ
ใช่ สำหรับจุดที่ พบขยะนะครับใช่พิธีสวย มาก
คาดว่าอยู่บริเวณเกาะยาวาซัมนะครับ
ทีมข่าวไปถามคนไทยซึ่งเป็นทีมใน นักอนุรักษ์ทางทะเลเนี่ย
จนทราบว่าวันดังกล่าวทีมงานนั่งเรือ

แต่ปรากฏว่าไปเจอขยะเยอะขนาดนี้ครับ

แต่ทีนี้สิ่งที่ได้เจอก็คือจำนวนขยะจำนวนมาก
แต่ว่าขยะที่เจอบางทีหลายๆคนอาจจะแบบเข้าใจผิดว่า
เป็นขยะที่ชาวเรือออกไปทิ้งหรือเปล่า
หรือว่าที่ว่าบ้านบริเวณใกล้ชายฝั่งทิ้งหรือเปล่า

แต่จริงคือมันมาจากทุกที่ได้ทั่วโลกเลยค่ะ
พอมันลงคูคลองลงแม่น้ำสุดท้ายมันก็ออกสู่ทะเลอะค่ะ จริงเนี่ยวันนั้น
คุณผู้ชมครับขยะเหล่านี้นี่ทีมปฏิบัติงานทางทะเลของสำนักอุทยานแห่งชาติ
หาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีออกตรวจสอบเพื่อแก้ไขแล้วนะครับ
ส่วนประเด็นปัญหาขยะในทะเลเนี่ยฝากไปถึงทุกคนเลย
เริ่มต้นด้วยการคุณใช้ขยะที่มันย่อยสลายยากให้มันน้อยลงนะครับ
หรือว่าทิ้งก็ทิ้งให้เป็นที่นะครับ
เมื่อไหร่ที่คุณทิ้งไม่เป็นที่มันจะลงคลองแล้วในที่สุดมันก็จะไหลลงสู่ทะเลครับ
ไม่ใช่ปัญหาแค่สร้างเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเท่านั้นนะครับ
ยังกระทบถึงสิ่งแวดล้อมด้านอื่นๆเช่นกันนะครับ
ไม่ใช่แค่ทางทะเลนะครับมันจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปครับ
เห็นแล้วสะเทือนใจเลยนะคะภาพนี้
ฝากเอาไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ